มาต่อที่ชิงทองเลยค่ะคราวนี้คนร้ายมาคนเดียวนะพร้อมกับอาวุธคือปืน
เอาปืนมาจี้พนักงานขายร้านทองแล้วก็กวาดทองไปได้สิบแปดเส้น
หลังจากนั้นกวาดได้ทองไปได้เก้าเส้นนะคะคุณผู้ชมน้ำหนักรวมเนี่ยสิบแปดบาท
แล้วหลังจากนั้นค่ะหนีหายไปเลยนี่ดูจังหวะนี้พร้อมกันภาพจากกล้องวงจรปิดคนร้ายเขาก็มาแบบใส่หน้ากากอนามัย
ใส่เสื้อวอร์มแขนยาวสีกรมท่ากางเกงขายาวสีน้ำเงินสวมรองเท้าผ้าใบ แล้วมีเป้สีเขียวขี้ม้า ค่ะ
คุณผู้ชมดูจังหวะนี้นะผู้ชายคนนี้น่าจะอายุประมาณสักสามสิบ เหมือนเป็นลูกค้าเลย ตอนแรกก็มาเหมือนเป็นลูกค้า
เนี่ยค่ะที่ร้านทองดีเยาวราชอยู่ที่ตลาดปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองเปิดอะไรเปิดเอาอะไรฮะเนี่ย
ก็นี่นี่จังหวะนี้ทีแรกก็ขอดูสร้อยเส้นนั้นหน่อยสิหยิบเส้นนี้ให้หน่อยอ่าทางพนักงานที่ร้านก็หันหลังจังหวะเนี้ยกำลังไปหยิบสร้อยแล้วพอจังหวะที่เอามาให้เลือกเลือกเลือกเลือกเลือกเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะมือคนร้ายเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยครับโอ้โฮ
คือที่มือล้วงอยู่ในกระเป๋าเนี่ยคืออาวุธปืน แล้วพอเอาอาวุธปืนออกมาเนี่ยเขาก็แบบเหมือนกับขู่อะ แล้วก็เลือกทองเลือกทองใหญ่เลยอะค่ะ นี่เหตุการณ์เกิดขึ้น ใช่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ครับ ขู่ฮะ ครับ ยกมือขึ้นเลยนะเมื่อกี้
บอกว่าวันนั้นผมอยู่กับน้องชายอีกคนนึง

ให้เขาเล่าหน่อยค่ะว่าจังหวะที่คนร้ายมานี่
เขายังไงบ้างหรือเขาพูดอะไรบ้างค่ะ
เขาจี้บอกให้เราเอาหยิบของให้เขาหรือไงฮะ
เขาบอกว่าหยิบเลยไม่งั้นจะยิงเลยครับ แล้วก็กลัวครับก็เลยหยิบขึ้นมาเลยครับ อ๋อแล้วเราทำไงต่อ ไปไปไปเงินเป็น

ทองน่าจะประมาณเก้าเส้นประมาณเนี้ย เก้า เก้าเส้น เก้าเส้นหนัก
ไหร่ฮะทั้งหมด สิบแปดบาทครับ แล้วเขาได้

แล้วคุณผู้ชมถ้าเกิดดูในกล้องวงจรปิดเมื่อกี้

อย่างที่เขาบอกไงเขาบอกว่าเขานั่งอยู่กับน้องชายเนี่ย

ใช่ครับแต่น้องชายเหมือนไม่ได้ยินไม่รู้อะไรเลยนะ
เพราะว่าเหตุการณ์ในร้านมันน่าจะแบบเงียบสงัดเลย

เกมอยู่ด้วยอาจจะไม่ได้สนใจนะคะ
ครับ แต่ทีนี้ค่ะพลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้ม

มาตรวจสอบที่ร้านทองแห่งนี้แล้วนะคะ
แล้วก็เชิญตัวนายชั่นเถาลูกชายเจ้าของร้านเนี่ย
มาประชุมร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สพปลวกแดง
เพื่อที่จะได้ไปไล่ติดตามตัวคนร้ายเนี่ยมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ ครับ